วันนี้วันอังคารมีการประชุมคณะรัฐมนตรี
ซึ่งก็เตรียมอนุมัติโครงการส่งเสริมเกษตรกร
รวมทั้งอีกหนึ่งโครงการก็คือบ้านประชารัฐ
และวันนี้นายกรัฐมนตรีค่ะได้รณรงค์เชิญชวนให้ประชาชนนะคะ
เล่นน้ำสงกรานด้วยการรักษาประเพณีวัฒนธรรมไทย
รวมทั้งเล่นสงกรานอย่างปลอดภัยด้วยนะคะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะบรรยากาศก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
ก็อบอวนไปด้วยบรรยากาศของเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
ซึ่งหลายหน่วยงานนะคะก็มาร่วมรณรงค์และประชาสัมพันธ์
กิจกรรมการเล่นน้ำสงกรานโดยเฉพาะของกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีปลัดกระทรวงมหาดไทย
นำกลุ่มเกษตรกรเข้าพบนายกรัฐมนตรี
เพื่อประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ขณะที่ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมก็นำเข้านะเข้าพบ
เพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมรณรงค์เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้า
สงกรานแบบไทยใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าค่ะ
นอกจากนี้ค่ะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ก็ได้นำคณะเข้าพบนายกรัฐมนตรีเช่นกัน
เพื่อติดเข็มกลัดดอกลำดวนเนื่องในวันผู้สูงอายุแห่งชาติปี สองพันห้า
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวฝากถึงคนไทยทุกคน
ที่จะเล่นน้ำในเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
ว่าขอให้คำนึงถึงขนบธรรมเนียมประเพณีไทย
อย่าเล่นน้ำจนขาดแคลนน้ำหลังเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
กำชับให้แต่งกายสุภาพ
พร้อมกันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ยังได้ประพรมน้ำให้กับสื่อมวลชน
พร้อมกับอวยพรให้ทุกคนมีความสุขค่ะ
รวมถึงได้ส่งคำอวยพรให้กับคนไทย
ผ่านไปรษณียบัตรไทยด้วยไปฟังเสียงนายกกันค่ะ
ตัวเองกันรัฐบาลก็ช่วยท่านได้เท่าที่ช่วยได้นะเรื่องสงกรานต์ ก็คือในเรื่องของ คือความเป็นไทย แต่ภาคเหนือของภาคเหนือเป็นยังไงภาคกลางภาคใต้เป็นยังไงมันมีประเพณีเขาอยู่แล้วแต่วันนี้เราไปทำเหมือนกับเอาสากลมาปนด้วยก็
สาดน้ำไปไปแค่นั้น
สนุกไปแต่งตัวโป๊บ้างอะไรบ้างไป

นะนอกจากที่มีด่านของทหาร
เจ้าที่ตำรวจแล้วยังมีด่านของฝ่ายปกครองด้วย

ทุกฝ่ายอะเพราะฉะนั้นระมัดระวัง

ส่วนวาระที่จะพิจารณาในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ

ด้วยการอนุมัติงบประมาณหมู่บ้านละหนึ่งล้านบาท
เพื่อใช้ในโครงการส่งเสริมเกษตรกร

ในระดับหมู่บ้านที่มีทั้งหมด เจ็ดหมื่น หมู่บ้านค่ะ

เสนอโครงการบ้านประชารัฐ
ที่ดำเนินการโดยกรมธนารักษ์

ก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้ม

วัฒนธรรมมีนบุรีระยะทาง ยี่สิบเอ็ด

ส่วนหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
นายกรัฐมนตรีก็จะลงมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
พร้อมกับตอบคำถามเบื้องต้นก็สี่คำถามค่ะ
เนื่องจากพอหลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้ตอบคำถามเสร็จนะคะก็

ค่ะ ขอบคุณคุณสิริวัลนะคะ